ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้

ที่กำลังจะตัดสินใจกระโดดสะพาน
ที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะฆ่าตัวตายนะคะ
เด็กทั้งสามคนนี้ค่ะถือว่าเป็นคนดีของสังคมนะคะ
ซึ่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกิจการและโครงการในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาได้มอบเสื้อคนดีที่เรายกย่อง
รวมทั้งได้มอบกระดิ่งประธานให้กับสามเยาวชนฮีโร่ด้วยค่ะ
นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงอายการฝ่ายพิเศษ
รองผู้อำนวยการสำนักงานกิจการและโครงการในพระดำริ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นผู้แทนมอบเสื้อคนดีที่เรายกย่อง
นายพฤษภากลิ่นศรีสุขและนายจิรพัฒน์ชื่นวานอน
ที่จะกระโดดสะพานเพื่อพยายามฆ่าตัวตาย
ช่วยเหลือสังคมเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้กับเยาวชน
นำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้จะนำเรื่องเข้ากรรมการ
เพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
เพื่อรับเกียรติบัติคนดีที่เรายกย่องในช่วงปลายปีนี้
ศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครค่ะ
ขณะที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคง

ได้ดูแลเรื่องของการศึกษาให้กับเยาวชนทั้งสามคน
ให้ได้เข้าเรียนในระบบปกติและการศึกษานอกโรงเรียน
เพื่อการศึกษาที่ดีในอนาคตด้วยค่ะ
คนดีเราก็ดูแลต่อเนื่องค่ะ